เดียวกันเรื่องของสถานการณ์โควิดในพื้นที่ก็ต้องตรวจสอบพร้อมๆกันไป
เพราะว่าคลัสเตอร์ใหม่ยังเกิดขึ้น ถี่ๆอยู่
พาไปดูที่จังหวัดบุรีรำกันก่อนนะคะ
ที่นี่เกิดคลัสเตอร์งานบุญถึงสามวัดด้วยกัน
ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยสิบห้าคน
อยู่ในช่วงเฝ้าระวังอีกเจ็ดร้อยคนในห้าหมู่บ้านค่ะ
ตรวจสอบพร้อมกันนะคะที่ชุมชนในตำบลไทยสามัคคี

ที่นี่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สิบห้า ราย
จากคลัสเตอร์งานบุญกฐินเนี่ยสามวัดคุณผู้ชม
ตรวจสอบแล้วพบว่าคลัสเตอร์ดังกล่าว
เกิดจากพ่อค้าเสื้อผ้ามือสอง

มาจากด่านช่องลมที่จังหวัดสุรินทร์
แล้วเขาก็ไปทอดกระถิ่นที่วัดในตำบลไทยสามัคคี
รวมสามวัดในหนึ่งวัน
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากนั้นวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
พ่อค้าผ้ามือสองก็เกิดอาการต้องสงสัยขึ้นมา

ผลออกมาพบว่าติดโควิดค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ก็เลยเร่งตามตัวบุคคลที่ไปร่วมงานกระถิ่นนะคะ
แล้วปรากฏว่าพบกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยยี่สิบเอ็ดคน
ติดโควิดไปแล้ว สิบห้า คน
ในจำนวนนั้นค่ะมีลูกชายของพ่อค้าเสื้อผ้ามือ
อายุเจ็ดปีรวมอยู่ด้วยนะคะ
เป็นนักเรียนปหนึ่งก็ติดเชื้อไปด้วย
แล้วก็เริ่มไปโรงเรียนตามปกติ
เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ต่อมาโรงเรียนมีการสั่งปิดเลยนะคะ
ปิดทันทีเป็นเวลาเจ็ดวัน
อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ควบคุมพื้นที่คัดกรองเอากลุ่มเสี่ยงต่ำสองร้อยรายเนี่ยกักตัวเอาไว้ที่บ้านนะคะแล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังชาวบ้านอีกห้าหมู่บ้านรวมกว่าเจ็ดร้อยคน
ซึ่งวันพรุ่งนี้ค่ะวันจันทร์พรุ่งนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะลงพื้นที่นะคะ
ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกในห้าหมู่บ้านของตำบลไทยสามัคคี
ที่อำเภอหนองหงกันอีกครั้งค่ะ ใช่ครับ